ยังค่ะ ไปดู ลีลาของคนในคลิปดีกว่า รับรองว่าเจ๋งกว่าเฟื่องแน่นอนมีสองคลิปมาฝากกันค่ะ ออกสเต็ปเหรอครับ
แต่ก็ยังดีที่แบบไม่ได้เร็วเกินก็ยังมีเรีย

ทำไงดีทำตามดีไหมจะได้ออกกำลังกาย ทุกสัดส่วนผู้ชาย ใช่ไหม
ต้องสอบถามเพิ่มเติมนะคะว่า

เขาถ่ายวีดีโอขณะที่ออกสเต็ปขั้นเทพในเพลง

ถ้าคุณตั้งใจนี่คุณตีรังกาแล้วล่ะค่ะ
โอ้โหกระโดดด้วยค่ะคุณผู้ชม
ไม่ง่ายเดี๋ยวก่อนเตือนเลยนะอย่าทำตาม

อันตรายจริงอันตรายจริงถ้าคนที่เขาแบบว่า
คืออันนี้เขาคงวิ่งมาจนรู้จังหวะ
ชำนาญการเลื่อนของลู่แล้วอะ

ไม่งั้นล้มหน้าคว่ำได้นะ

นี่เขาจะเบิร์นได้สองเท่าเลยนะ

ใช่เดินชันก็ถือว่าเบิร์นได้เยอะแล้วนะคะ
เอาสิ โอ้โหอันนี้ได้ได้ทุกสัดส่วนจริงๆ ได้ฝึกกล้ามเนื้อด้วยนะคะ

ถูกต้องลีลาพริ้วขนาดนี้ยอดวิวกว่า ห้าแสนสองหมื่นสามพันสามสิบสี่ ครั้งแล้วนะคะ
เน็ตไอดอลคนใหม่แน่นอนคนนี้นะคะ อ่านอกจากฟิตเนสกันแล้วโอ้ยยังไม่อยากให้ไปจากคลิปนี้ เลิศอะ
รู้สึกอยากให้เออเต้นเยอะๆเนี่ยตกตกหลายรอบ เนี่ยไม่

นางทิ้วนางนึกว่านางอยู่บนรันเวย์
ตั้งใจปล่อยตัวไหลลงมาเพื่อจะกลับตัวขึ้นไปใหม่
ไม่ธรรมดา โอ้โห ยกกันสุดๆ แบบว่าไม่ต้อง
เขาเรียกว่าไม่ต้องไปสถานบันเทิงก็ได้ เราสามารถมีความสุขกับตัวเองได้
ลินอะดูแล้วเพลินเดี๋ยวพูดเลยนี่เต้นซ้ำแล้วนะแต่ยังเพลินอยู่

เล่นไปอะจากฟิตเนสขยับไปดูที่หน้าตู้เกมบ้าง
ภาพแบบนี้ผมเห็นบ่อยนะเด็กนักเรียนเต้นแบบนี้
ใช่ แต่อันนี้เขาก็เรียกได้ว่าไม่ไม่อายสายตาประชาชีอะนะคะ ก็เต็มที่ เต้นว่า
ผมถามหน่อยแต่ก่อนเต้นแบบนี้คือออกสเต็ปแค่ขาใช่ไหม

อีกสเต็ปหนึ่งจากที่เมื่อก่อนเราเต้นแค่ขาใช่ไหม
ออกกำลังกายกันมากยิ่งขึ้นขนาดนี้ แล้วก็ทำให้เราได้กล้าแสดงออกแจ้งเกิด บนโลกโซเชียลด้วจะได้
เป็นการเต้นที่สมบูรณ์มากขึ้น สมบูรณ์มาก ขึ้นนะคะ สตรองมากออกสเต็ปกันแบบโอ้โหไม่เชื่อเลยว่านี่อยู่ในห้างนะคะ เออ
เต็มที่ดูดูดูดูดู เก๋รู้สึกอยากเต้นตามแบบทั้งสองคนนี้ ถอยหลังไม่กล้าถอย
เพราะว่าลีลานี่น่าจะ burn ไขมันได้โดยเฉพาะช่วงล่างนะ เพลงอะไรครับ
บ่อยไปเดินห้างเนี่ยจะมีสเต็ปเต้นแบบนี้

ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นใช่ไหม ตอนนี้ฉันไปญี่ปุ่น อ่าคือเกมนี้มันมาจากญี่ปุ่น มาก คุณลุงค่ะ ใช่ อ่าฮะ ครับ ค่ะ
คุณลุงผมขาวแล้วนะคะ เท่านี้ไหมเช็คเท่านี้ไหม
โอ้ จะเหลือแล้วเป๊ะ คุณลุงเป๊ะมากเป๊ะชนิดที่ว่าคุณลุงต้องเป็นขาประจำแน่นอนเป็นแบบ
เป๊ะอะคือเป๊ะ แบบ ดิฉันยืนดูคุณรัชพร ควรถ่ายคลิป วันหลัง
แล้วก็ถ้าใครจำได้มันจะมีคลิปคลิปหนึ่งที่เขาก็จะแชร์แชร์กันใน เฟซบุ๊ก นี่แหละพักนึงแล้วล่ะ
เป็นผู้ชายคนญี่ปุ่นเหมือนกันร่างท้วมๆหน่อย แล้วก็เนี่ยจริงจังแบบเนี้ย แล้วก็เต้นแบบจริงจัง มากอะ อ่า เราชอบ
เราสนับสนุนค่ะ ให้ทุกคนทำสิ่งที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ใช่เราไม่ต้องอายว่าเฮ้ยเป็นผู้ใหญ่
เราต้องถูกตัดสินว่าเราจะมาทำอย่างนี้ต้องสำรวม เป็นเด็กไปเลยค่ะ ในสถานะที่สถานการณ์ที่เป็นได้ มัน ครับเออ